มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดงานมหกรรมมูลมังอีสานครั้งที่ สิบสี่
ในชื่อสกลม่วนซื่น
นายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานแถลงข่าวงานมหกรรมมูลมังอีสานครั้งที่ สิบสี่
สกลม่วนซื่น ซึ่งเป็นการยกระดับวัฒนธรรมอีสาน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ที่บริเวณริมห้วยทราย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ภายในงานพบกับการจัดนิทัศกาลแบบมีชีวิตสาธิตวิธีสกลม่วนซื่น
ประเพณีบุญภเวท ประเพณีบุญบั้งไฟ แห่ปราสาทผึ้ง ประเพณีแข่งเรือยาว และประเพณีไหลเรือไฟ
ยังมีการประชุมวิชาการและนำเสนอบทความทางวิชาการ เพื่อการรวบรวมสร้างองค์ความรู้
ประเด็นอีสานม่วนชื่น และการเสวนาผลงานวิชาการ การประกวดแข่งขันทักษะทางศิลปวัฒนธรรมอีสานร่วมสมัย
รวมทั้งการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอาหารพื้นบ้าน พืชพันธุ์สมุนไพรอีกด้วย